ก่อนจะไปพบกับนักร้องสุดพิเศษคนนั้นนะคะมาพบกับข่าวของเรา
พิเศษทุกวันจริงนะคะสำหรับทุกเรื่องราว
จะบอกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงของเราสละโสดกันเป็นว่าเล่น
เอากันแบบว่าโอ้โหคนตามข่าวอย่างเราเนี่ยไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะคะ
และล่าสุดเนี่ยเป็นคู่ของจ๊ะจิตาพากับหนุ่มเอิญนั่นเอง
ความหวานของเขาก็ทะลุประหลอดอยู่เหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะนี่แหละไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่คู่อื่นแต่งกันไปแล้ว

หลังจากที่ปล่อยคลิปขอแต่งงานกลางหิมะตั้งแต่สองปีก่อนลงในไอจี
ชาวโซเชียลก็คือฮากันไปพักหนึ่งแล้วนะคุณ
ล่าสุดมาอย่างไวเลยค่ะร่อนการ์ดแต่งงานเรียบร้อยนะคะ
เลิกงามยามดีก็คือวันที่สิบเดือนสิบสองปีสองพัน
หรือว่าสิบธันวาคมที่จะถึงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
งานนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าตัดความตาร้อนออกไปคุณดูโปสเตอร์
ดิฉันจะเรียกโปสเตอร์หรืออะไรการ์ดแต่งงาน
ฉันเหมือนหน้าปกนิตยสารไหม
บางคนก็บอกว่าคิดว่าโปสเตอร์โปรโมทภาพยนตร์
นี่แหละโอ้โหมาเต็มจริง
เพราะว่าสมแล้วคู่นี้เขาเป็นคู่รักเป็นผู้จัดแล้วก็เป็นนักแสดง

โดยเฉพาะว่าที่เจ้าสาวเขาบอกว่าสวยเผ็ดดุทุกรูปค่ะ
ดูจากการโพสต์ท่าแต่ละรูปแล้วนะคะ
ไม่ต้องเดาค่ะว่าแถวนี้ใครใหญ่นะจ๊ะ เออ

ก็แหวกแนวกันไปอีกแบบนึงนะคะสำหรับภาพพรีเวดดิ้งของคู่นี้

การ์ดงานแต่งหลายคนเห็นบอกเจ้าสาวจะต้องใส่ชุดสีขาวหวานอะไรแบบนี้หรือเปล่า

แบบอื่นก็มีได้สาวแบบเราก็เปรี้ยวก็แซ่บกันได้นะคะ

ขอให้เป็นตัวของตัวเองก็พอนะคะแต่ดิฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ใจไว้ได้ยังไงคือเพื่อนเนี่ยดีมากเลยนะ
คุณอายกมลเนธเนี่ยไม่แบบไม่บอกใครก่อน
ถ้าเป็นดิฉันบอกตั้งแต่ห้านาทีหลังจากทราบทันทีค่ะ
ดิฉันว่าหลังจากนั้นห้านาทีคงต้องประกาศแต่งงานกันเลยทีเดียว